มาดูความร้อนแรงทั้งเรื่องของการเมืองกันต่อนะครับ
เพราะว่าวันนี้ต้องดูความเคลื่อนไหวของวุฒิสภาในการที่เพื่อไทยเนี่ย
จะไปเจรจาต้าอวยพูดคุยขอเสียงกันหน่อยนะฮะ
ตอนต้นรายการเราเกริ่นไปแล้วว่านี่เราไปเจอกับอ่าสวอ่า
เสรีสุวรรณภานนท์แล้วก็ไปเจอกับสวกิติศักดิ์
สองท่านนี้เนี่ยแม่จุดยืนท่านก็ชัดเจนนะฮะ
ไม่ โหวตให้ กับ นายกที่มาจากพรรค ที่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งใน บทบัญญัติ อำนาจหน้าที่ สมาชิก สมาชิก วุฒิสภาต้อง ไม่แต
หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นนะฮะสวเสรีกับสวกิติศักดิ์
ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรให้ไปฟังเสียงเองจากปากของทั้งสองท่าน

เข้าสู่การพิจารณาเห็นชอบตามปกติที่ไม่ปกติก็คือพรรคก้าว
ไกรยืนยันอยู่ตลอดครับว่าจะแค่หนึ่งหนึ่งสองพรรคการ
เมืองใดก็ตามนะครับที่จะตั้งรัฐบาลก็ไป
รวม พักกันให้ดีนะครับแล้วก็อย่าไปแตะอย่าไปยุ่งกับ
ที่สภาพร้อมที่จะสนับสนุน
แล้วก็ เห็นชอบได้นะครับ เพื่อไทยเขาตั้งคุณสุริยะมาดีลกับสวค่ะได้รับการติดต่อมั่งหรือยังคะ อ๋อก็คงจะมาผู้ใหญ่นะกิติศักดิ์เป็น
เด็กก็คง คงไม่มาคุยนะ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคุยด้วย ถ้าถ้าคือโหวตรอบนี้หากก้าวไกลไม่อยู่ในแปดพรรคร่วมแล้ว ก็คือจะโหวตให้ทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง
ยืนยันนะยืนยันว่าแน่นอนว่ากิติศักดิ์ไม่มีธงนะฮะ
แต่ถ้าไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ย

มิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ
บังเอิญว่า มันต้องใช้เสียงของสวนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยกิติศักดิ์พร้อมโหวตให้ครับ
สองสวแล้วนะสวเสรีกับสวกิติศักดิ์นะครับ
ส่วนสวอีกท่านหนึ่งสวอนุสิตคุณากร

รัฐธรรมนุนรองรับภายใต้เงื่อนไข
รักษาชาติรักษาอธิปไตยและรักษาสถาบันหลักของชาตินะครับ
เห็นเรื่องของความต้องการของชาติบ้านเมือง
ผลประโยชน์ของชาติเป็นเรื่องสำคัญ
การอ้างประชาธิปไตยโดยเฉพาะการเลือกตั้งอย่างเดียวนั้น
ก็ถือว่าไม่แฟร์กับประเทศชาตินะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าหากไม่มีพักก้าวไกล
จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลง่ายขึ้นนั้นนะครับ
สวอนุสิตบอกว่าเรื่องนี้พักเพื่อไทย

แต่ตนไม่เชื่อว่าหากไม่มีพักก้าวไกลแล้ว
การเปลี่ยนแปลงจะ ไม่เกิดขึ้นนะครับ ต้องได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเพร
ส่วนสวอีกคนนึงก็คือว่าที่ร้อยตรีวงสยาม
เพ็งพาณิชยภักดีสวคนนี้บอกว่า
ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากทางพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นฝั่งของสวนะ